ผู้ชายคนหนึ่งเขาก็ไปเที่ยวระยองมานะ
พอกลับไปจะกินเอ๊ะทำไมมันเหนียวหนืด ผิดปก
มันเหมือนหนังยางรัดของหนังยางรัดผมก็เลยเอาไฟไปเผาดู
มันเหม็นไหม้เหมือนยางคุณผู้ชมไปดูคลิปเลยเขาถ่ายคลิปไว้ให้ดูด้วยครับ
สูจน์กันเลยนะฮะ อ่ามันเคี้ยวไม่ขาด ถ้าเป็นพลาสติกนะครับผม ถ้าเป็นยางเนี่ยมันจะไหม้นะครับแต่ถ้าเป็นปลาหมึกไม่น่าจะไหม้ครับก็เหมือนเนื้อ เหมือนเนื้อที่เรา จุดไฟใส่
พิสูจน์กันนะครับ นี่ฮะยังไงมันก็คือยางเนอะ
ดูสิดูสภาพการไหม้ของตัวเนี่ยนะฮะ
ลุกท่วมเลยคุณ คือเอาจริงนะถ้าเกิดว่าเป็นปลาหมึกเนี่ยมันจะแบบไหม้แบบลุกนิดนึงแล้วก็ดับไปนะคะ
แล้วกลิ่นมันเนี่ยจะหอมนิดนึงนะจะไหม้ก็ตามนะ นะฮะ
เขาเล่าบอกว่าเดือนที่แล้วไปเที่ยวระยองมาแล้วก็แวะซื้อของฝาก
ตามตลาดบ้านเพที่อำเภอแกลงก็เลือกซื้อปลาหมึกเส้นบรรจุใส่

ราคาซองละสามร้อยรวมเป็นเงินเก้าร้อยบาท

แล้วเก็บไว้ในตู้เย็น๑ซองจะกินเอง
กระทั่งเที่ยงของวันศุกร์ที่ผ่านมา
นำไปทอดคือไอ้ปลาหมึกเส้นหลายคนชอบไปทอดให้มันกรอบ

พอไปทอดเอ๊ะทำไมมันเป็นเหนียว
ไม่ขาดมันไม่ได้กรอบเหมือนปลาหมึกเส้นทั่วไป
ก็เลยนำไปทดสอบเองคือการจุดไฟเผาก็พบว่า
มันลุกติดไฟแล้วมีกลิ่นเหม็นมากคุณผู้ชม
เรื่องต้นคาดว่ามันเป็นยางรัดของที่ปะปนมาด้วยครับ
อันดับแรกผมไม่ไว้ใจเลยเพราะมันไม่มี
ไม่มีฉลากไม่มีออยไม่มีวันเดือนปีผลิตและวันหมดอายุอย่างนี้
แล้วก็ไม่มีตราสินค้าชื่อของแม่ค้าชื่อของผู้ผลิตอะไรอย่างนี้
ก็เลยเอาอย่างนี้แล้วกันเลยเอาไปทอดให้มันแห้ง
ทำให้มันสุกเอาง่ายก็เลยมาเคี้ยวดู
กินไปเส้นแรกก็ ก็อร่อยครับหวานดี
แต่พอชิ้นที่สองเนี่ยมันจะเป็นเหนียวกัดไม่ขาดครับ
เคี้ยวไม่ขาดผมก็ดึงออกมาแล้วมายืดยืดดูมันก็เป็นยืดยืด
ทีนี้ผมก็เลยสงสัยตามที่เคยได้ยินว่า

ถ้าเป็นพลาสติกเป็นอะไรอย่างนี้ให้ลองจุดไฟดูว่ามันจะติดไหม
ถ้าเป็นเนื้อของจริงแต่ถ้าจะเป็นแป้งก็ไม่ติด
ครับเป็นเนื้อก็ไม่ติดแต่ถ้าเป็นพลาสติกติด คุณ

คุณผู้ชมครับที่จะไปซื้อของฟงของฝากพวกอาหารแห้ง
เลือกร้านที่มันน่าเชื่อถือหน่อย
ก็ควรของฝากต่างก็ควรจะมีชื่อผู้ประดิษฐ
หรือว่าเบอร์โทรด้วยเพราะว่าของฝากที่ซื้อไปเนี่ย

ก็อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปตรวจสอบหน่อย

ต้องไปตรวจสอบเรื่องของคุณภาพของสินค้าด้วยนะครับ
คือเราในฐานะผู้บริโภคเห็นแบบนี้แล้วก็หนักใจอะเนาะ
กลัวด้วย นั่นสิฮะนะครับ